เอาคุณผู้ชมฮะเรื่องของการสร้างรายได้มีอยู่เยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้อง
ตองผมอยากให้ดูเอาไว้ต้นไม้ที่สร้างรายได้อีกหนึ่งต้นนะครับ
ในช่วงนี้บอกเลยว่าต้นหนวดปลาหมึกเนี่ยโอ้โหได้รับความสนใจแล้วก็สร้างรายได้ด้วยนะ
สร้างรายได้อย่างไรติดตามกันเลยนะครับในช่วงของคุณชนะอยากเล่า
ขอบคุณช่างภาพด้วยนะครับสั่นกล้องได้สะใจจริง
คุณผู้ชมฮะสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่หกชนบุรี
ได้สำรวจการผลิตต้นหนวดปลาหมึกในพื้นที่จังหวัดนครนายกนะครับ
กลุ่มตัวอย่างสักสามสิบรายได้
ผลการศึกษาเบื้องต้นพบว่า มีต้นทุนการผลิตเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท
ต่อไร่ต่อรอบการผลิตก็แบ่งเป็นต้นทุนการเพาะปลูกเนี่ยสัก เจ็ดหมื่น กว่า
แล้วก็ต้นทุนการจำหน่ายสักห้าหมื่นกว่า
เล่าแบบนี้เดี๋ยวจะงงกันไปใหญ่คือระยะเวลาหนึ่งปีกับต้นหนวดปลาหมึก
สามารถปลูกได้สองรอบนี่นี่คือต้นหนวดปลาหมึกนะ

ใช่เขาบอกว่ามันดียังไง มันฟอกอากาศครับ ยังไง
มันเป็นไม้ดอกไม้ประดับที่ปลูกเอาไว้แล้วช่วยให้พื้นที่บริเวณนั้นอากาศสดชื่น
ถามว่าปลูกได้สองรอบการผลิตแล้วมันดียังไง
ก็คือสามารถเก็บได้สองรอบไงไม่ดีตรงไหนแล้วแล้วราคาก็ดีด้วย
คือเกษตรกรนิยมปลูกในถุงดำขนาดห้านิ้วในพื้นที่หนึ่งไร่ก็ปลูกได้ประมาณสักหมื่นต้น
ตั้งหมื่นต้นนะแล้วระยะเวลาการปลูก สองถึงหก เดือนเอง

แล้วเริ่มจำหน่ายเนี่ยเมื่ออายุต้นเนี่ยได้สักสองเดือนจำหน่ายได้แล้ว

ส่วนการจะนำมาเปลี่ยนเป็นขนาดถุงสักแปดนิ้วนี่ก็ดีเหมือนกันนะ
แต่ต้องรอให้มันโตสักหกเดือนก่อนจำหน่ายได้เลยเต็มที่หกเดือนคุณจำหน่ายได้แล้วนะครับ

ราคาที่เกษตรกรเขา จำหน่ายเนี่ยถุงดำขนาดห้านิ้วนะ

แต่ถ้าขยับขึ้นมาเป็นถุงขนาดแปดนิ้ว

นี่โอ้โหราคาเท่าทวีคูณเป็นต้นละสามสิบสองบาท

ดีนะแล้วเกษตรกรเนี่ยเขาบอกว่าได้รับผลตอบแทนเฉลี่ยนะ
อันนี้เอาแบบเฉลี่ยต่อไร่นะ
บาทต่อไร่ต่อรอบการผลิต
หักต้นทุนแล้วกำไรสักเท่าไหร่ เจ็ดหมื่น กว่า
หรือคุณสามารถทำให้ได้กำไรมากกว่านี้ก็แล้วแต่เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ในต่อรอบต่อไร่ต่อการผลิตเนี่ยเขาบอกว่าถ้านับเป็นปีนะเฮ้ยก็
ก็หลายแสนอยู่นะที่คุณจะได้รับกำไรจาก พืชผลตัวนี้ก็คือต้นหนวดปลาหมึกนะครับ
ถามว่าขายใครบ้างเออเราต้องรู้ตลาดนะ ห้าสิบ นั่นน่ะสิ
เลยจำหน่ายให้กับผู้ซื้อรายย่อย
ส่วน สามสิบเปอร์เซ็นต์ จำหน่ายให้กับบริษัทที่เขารับจัดสวน
เอออันนี้เขาก็ต้องซื้อเยอะ เพราะมันสวยงามแล้วมันดูทนทานเนาะ ให้กับ อีกสักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำหน่า
ต่างประเทศได้เลย จะมี พ่อค้ามารับถึงที่แล้วขายไปประเทศอะไร โอ้ส่ง ออก
สิงคโปร์ มาเลเซีย เขาบอกว่าชอบมาก อืม บ้านเรา อ๋อเพื่อน
น่าสนใจเนอะ มันก็ดูสวยงาม

กล้วยด่าง ไม้ดงไม้ด่าง ไม้ประดับ
คุณลองดูกับต้นไม้ที่สามารถฟอกอากาศได้
มันทำให้ร่มรื่นร่มเย็นสนใจ
นี่หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วลองโทรไปติดต่อดูนะครับ
ก็ดีนะที่ช่วงนี้คนหันมาสนใจเรื่องของต้นไม้เยอะขึ้น
ทำให้แบบว่าลดความร้อนของโลกเราด้วยใช่ไหม
เราก็ต้องกังวลตระหนักเรื่องของภาวะโลกร้อนตอนนี้ด้วยแหละ
ก็นี่แหละค่ะเป็นอีกหนึ่งเขาเรียกพืชเศรษฐกิจแล้วกันนะ

คุณชนะเขาก็มีอะไรดีมาฝากเหมือนกันนะคะเนี่ย

จากจะหน้าตาดีแล้วยังเป็นคนมีแต่เรื่องดีมานำเสนอ